มาง่ายดาราหลายคนเขาเป็นนักกีฬงนักกีฬานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะคะคนแรกเลยละกัน
ใช่เมื่อก่อนเขาเป็นนักเทควันโดใช่ไหม
นักเทควันโดนะคะ นอกจากเป็นหวานใจของคุณแจ๊กกะลีน

ยูโดเป็นหวานใจของสาวคิมเบอร์รี่ด้วยนะคะ
สมัยที่เขายังไม่เข้าวงการบันเทิงนะ
หนุ่มหมากเนี่ยเคยเป็นนักกีฬายูโดมาก่อนค่ะ
ช่วงสมัยเรียนมัธยมเนี่ยเคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่ยี่สิบสี่ดอกบัวเกมที่จังหวัดอุบลราชธานีมาก่อน
นี่ถ้าไม่ได้เล่นละครก่อนป่านนี้ติดทีมชาติแล้วนะ

แล้วก็ถัดมาในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
หมากเนี่ยจบปริญญาตรีนะคะด้วยโคต้าทุนนักกีฬาด้วย

แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
สมาคมยูโดแห่งประเทศไทยค่ะได้มอบวุฒิบัตรนะสายดำชั้นหนึ่ง
แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นทูตกีฬายูโดของประเทศไทย
ไม่ธรรมดานะสุดยอดจริง
นะไม่ได้มีแค่หนุ่มหมากปรินคนเดียวนะคะ

ตีกันตั้งแต่สามขวบเลยค่ะ
เพราะว่าโตมากับครอบครัวที่เล่นกอล์ฟนะ
ก็เลยต้องเดินสายนักกีฬาสมัครเล่นกับเก็บประสบการณ์ไปก่อนแล้วกัน
เจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าข้างกีฬากอล์ฟมากเลย
ถึงขั้นที่สร้างห้องซ้อมไว้ที่บ้าน
ลงทุนไปหลายแสนเลยนะพี่แจ๊คและถ้า
ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นพระเอกคิดว่าตัวเองจะทำอาชีพอะไรเจ้าตัวนี่ตอบแบบเต็มปากเต็มคำเลยผมจะเป็นนักกอล์ฟครับหรือไม่ก็เป็นครูสอนกอล์ฟเออนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเจมมาก็เคยไปร่วมโชว์วงสวิง
โปรกอล์ฟระดับประเทศมาแล้วด้วยนะคะ บอกเลยพระเอกประเทศไทยนะไม่ธรรมดานะคุณ อืมใช่ โอ้โห เล่นเห็นเล่นโชว์ สวิงแบบนี้นะคะ นึกถึงอีกคนเลยคุณผู้ชม พระเอกสุดฮอตเหมือนกันนะคะ อืม ค่ะ
เพราะตอนนั้นที่โรงเรียนเป็นวิชาวิชาหนึ่ง
แล้วก็ติดใจเล่นมาเรื่อยคุณผู้ชมนะคะ

แม่หมูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไง

แล้วก็เบนเข็มมาสู่เส้นทางวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
แต่ก็ได้รับการสับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ได้กลับมาเล่นกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เจ้าตัวก็เคยบริจาคอุปกรณ์เล่นกอล์ฟให้กับน้อง

เรียกว่าต่อยอดให้คนรุ่นใหม่กันไปเลย

ตอนที่ไม่มีพอตอนนี้มีแล้วก็แบ่งปัน

มาต่ออีกหนึ่งคนนะคะคุณบอมธนินค่ะ
คนนี้เขาเล่นกีฬาได้หลากหลายอย่างมากค่ะ
แต่ว่าที่ชอบมากก็คือตีเทนนิสนั่นเองคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเล่นเทนนิสมาตั้งแต่ป๖เลยนะ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นเด็กที่ค่อนข้างอ้วนนะคะ

แต่ว่ายุคนั้นเนี่ยค่ะคุณบอลพาราดอนเนาะ
เป็นไอดอลเลยเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของประเทศไทย
ก็เลยแบบว่าอยากเป็นแบบนั้นบ้างนะคะ

แต่ฝึกไปฝึกมาแล้วโอ้โหติดอกติดใจค่ะ
ซึ่งหนุ่มบอมเองก็เคยเป็นนักกีฬาเทนนิสประจำโรงเรียนมาก่อนนะคะ
แล้วก็แถมเคยไปแข่งขันแมทใหญ่นะคะ

สังเกตนะนักกีฬาแต่ละคนผิวพันธ์ดีนะ

เป็นเพราะว่าพี่ตูนเขาเคยแสดงภาพยนตร์นะจ๊ะ
โดดเด่นด้านเรื่องของกีฬาปิงปองค่ะ
พี่ตูนบอกเลยว่าจับไม้ปิงปองมาตั้งแต่ห้าขวบ

แล้วก็ใช้เวลาฝึกฝีมือพอสมควร
มีโอกาสได้ลงสนามแข่งในแมทระดับประเทศมาแล้ว

และมีครั้งหนึ่งตอนพี่ตูนอายุสิบสองค่ะ
ตูนเอาชนะอดีตนักกีฬาปิงปองมือหนึ่งของประเทศไทยมาแล้วด้วย
เหตุผลก็เพราะว่าอันนี้พี่ตูนเขาถ่อมตัวนะ

แล้วพอประมาณปีห้าเจ็ดคุณผู้ชมพี่ตูนเนี่ย
เคยมีโอกาสได้ดวนกับนักปิงปองมือสิบเอ็ดของโลกจากโปรตุเกสซะด้วยนะฮะ
ตื่นเต้นมากกว่าขึ้นคอนเสิร์ตไปแตะขอบฟ้าบอดี้แลมอีกนะคุณ

ธรรมดาจริงแต่ละคนนะดีกรีเนอะ

เห็นพระเอกดังเนี่ยเขามาเป็นนักกีฬากันเยอะแยะมากมาย
อะไรรู้ไหมเวลาเขาเล่นกีฬานะเห็นถึงแววตาถึงความมุ่งมั่นของเขา
มาพัฒนาในด้านงานแสดงก็ได้
ใช่นะคะฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ